เอาเฮหน่อยนะ เย้ไม่สนุกเลยว่ะ มือไปไหน จริง กล้องนี้นะครับ ขอกล้อง ยังไม่ได้กิน หันมาหันหน้ามาพอดี หนูชี้

ไทยรัฐค่ะ ดีนะ

ไม่มีใครไปดีควายเลยเหรอ ไปเรื่องแกเลยนะ ไม่ไป มูดบิลลี่โอแก ดีวายคือใคร ไปนะ เออ
ยังไม่รู้เลยว่ะ แต่ละคำ กินบ้างดีกว่าครับอันนี้สวยกว่าครับ
เออจริง ดีใจ
นี่นะดอกไม้หน่อยเพลงเพลงปรับดอกไม้หน่อย
เดี๋ยวครูจะไปนวดแม่ครู
ตรงนี้

แกมมี่แกมมี่มาเร็ว
ค่ะดีใจมากค่ะก็ได้ปริญ
ญบัตรมาแล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีคุณยายด้วย คุณแม่มาพร้อมหน้าเลยเนาะวันนี้
คุณยายด้วย คุณยาย คุณยายด้วย คุณจ้าลูก ยิ้ว โอ้มาคุณยายด้วยมีหนูมาให้ สมุดไปไหน อาถามความรู้สึกน้องเพลงก่อนว่าวันนี้หายเหนื่อยไหมครับกับการเรียนจบที่นี่ หายเหนื่อยค่ะหาย
เนี่ยจริงๆบอกเลยว่าปริญญาเนี้ยเพลงอยาก

ว่ามีเงินเท่าไหร่ก็หมดได้แต่ว่าถ้า
มีความรู้มีความขยันหมั่นเพียรยังไงก็ไม่อดตาย
อันนี้คือคำของคุณยายที่ทำให้แบบ
ดีใจที่สุดลูกพูดไม่ได้

อยากเห็นมีความสุข อยากเห็นหลานมีความก้าวหน้า

ก็คงจะบอกว่าภูมิใจที่สุดในชีวิต
นะครับ มีบอก เกียรตินิยมด้วยนะ

ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่า

แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง
ที่ พี่เองก็ต้องขอบคุณ
สำหรับน้องเพลงนะคะ

แล้วก็วันนี้ลูกอายุ ยี่สิบสอง แล้ว

สิ่งที่ลูกทำอยู่ตอนนี้นะ

ลูกเขามีเป้าหมายในชีวิตนะคะ

แล้วก็ขอให้ลูกมุ่งมั่นต่อไปนะลูก

ตัวมีเองมีของขวัญพิเศษอะไร ให้น้องไหมคะ?
ไปนับถึงตัวครอบครัว เอ่อพี่

นะคะเอ่อ อยากขอเที่ยวไหนลูกคะน้องเมย์จะขอไปเที่ยวที่ไหนไหมครับเพราะว่าจะ

อันนี้เด้อลูกไปกับเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าขอขอให้มามีรักสุขภาพตัวเองนิด
เพราะคุณแม่ลุยงานแบบเต็มที่มาก

แล้วเราวางแผนในตัวเรายังไงบ้างครับหลังจากจบปริญญาตรีแล้วจะมีการ หรือว่ายังไง ก็

ปลายปีหน้าถึงจะไปเรียนต่อโทด้านอสังหา

ที่นี่มองไว้ที่นี่หรือว่าต่างประเทศเห็นว่าไปดูไว้แล้ว อยากไปที่อังกฤษค่ะ ใช่ ต่างที่ไว้แล้ว ก็อ่ามีหาข้อมูลไว้ค่ะ แล้วก็ปรึกษาทาง counselor ว่าอยากจะยื่นที่ไหนบ้าง

เหนื่อยหน่อยแต่ทำได้ เออ พี่เอห่วงไหมฮะน้องจะต้องไปเรียน ต่อที่จะจะบิน ตามไปดูที่นู่นไหมพี่ ไม่ ห่วงอะเหนื่อยหน่อยทำได้ ไปอืม ไปไหม ไปนะ
ก็ ความห่วงของพ่อแม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ หลังจากนี้

ก็เป็นคงทิ้งไม่ได้เหมือนกันใช่ มีอะไรจะขอบคุณที่มีแบบเกิดให้กำลังใจครอบครัวเรารวมถึงตัวเราให้อะไรอย่างเงี้ย อยากขอบคุณ ใครเป็นพิเศษอะไรไหม ก็ ขอบคุณ

นะคะที่ที่เอ่อรักแล้วก็

อย่างอะไรอย่างเงี้ย เรียนจบแล้วอนุญาตให้มีแฟนได้ไหมฮะ ถามคุณพ่อดิ คุณพ่อหนักสุด เนี่ยเดี๋ยวเดินไปก่อนนะ คุณพ่อไม่รู้ตอบยังไง พี่เออนุญาตนะครับพี่ แล้วแต่เขาครับ แล้วตอนนี้มีหนุ่มมาจีบแล้ว ฮะเยอะไหม ไม่ตอบเลย ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบเลย อืม แล้วก็ลูบหัวแสดงว่าห่วง เราก็จบมา โอเคขอบคุณค่ะ

เดี๋ยว insert กันนะคะ ดีมากค่ะน้องทำงานได้
ครับขอได้ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง น้องเพลงน้องเพลงพี่ค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามน้ำได้ไหมสองสาม ครับ เก๋ครับเก๋

ทำไมพลังมันเยอะจัง แป๊บนึงนะคะพี่ของมันทางนี้นะ ถูกต้องนะคะ

มากำลังมา ยี่สิบเจ็ดรอเดี๋ยวพี่พศ มาทันถึงเหรอ ใคร
ค่ะก็ได้รับปริญญาจากคณะเศรษฐศาสตร์นะคะภาคภาษาอังกฤษ
นิยมอันดับหนึ่งค่ะ ที่ผ่านมาเราเหนื่อยเราหนักกับการเรียนแค่ไหน ก็
ถือว่าหนักมาก มันหนักตรงจัดเวลาแบ่งเวลามากกว่า
เพราะว่าเราต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือเหมือน
เราจะทำไงดีให้เราถ่ายละครไปได้ดีด้วยแล้วก็เรียนไปได้ให้เกรดดีๆตรงนี้ค่ะ

ก็ให้กำลังใจเยอะเลยค่ะอย่างคุณแม่เนี่ยก็จะช่วยจัดเวลา
ค่ะหรือว่าถ้างานเนี่ยก็คือหลังเลิกเรียนหรือว่าคอยจัดเวลากันอะไร
ใช่ค่ะก็คือเราก็ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้วก็อย่างบางทีเราอยู่ในกองละครหรือว่าไปไป

ด้วยไปเอาไปอ่านที่กองตลอด
แล้ววันนี้มันโล่งขึ้นไหมคะ โล่งขึ้นเยอะ
ค่ะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเหนื่อยมาก สี่ ปีที่เรียนมา
แล้วก็อันนี้ก็โอเคภูมิใจที่ได้ก้าวไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้ว
หลังจากนี้ก็คือตั้งใจทำงานเต็มที่แล้วก็รอไปต่อโทอะค่ะ
ก็คิดไว้ว่าน่าจะไปต่อที่อเมริกา
แต่ว่าเราอาจจะทำงานก่อนประมาณสัก สองสาม ปี เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อยากจะอยู่ของครอบครัวแล้วก็คืออยากจะ อยาก
อยากจะทำให้คุณแม่ภูมิใจก็อยากจะถ่ายรูปไป

แล้วก็อาจจะมีคิดถึงบ้างอยู่แล้วเป็นธรรมดา
แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึก รู้สึกดีที่ภูมิใจในตัวเอง

ถ้าคุณแม่มองลงมาคุณแม่ก็น่าจะภูมิใจค่ะ
ก็ต้องเป็นคุณแม่เลยค่ะเพราะว่า
คุณแม่เนี่ยอยู่เบื้องหลังการเรียนแล้วก็การทำงานของปันมาตลอด
โดยเฉพาะการเรียนตั้งแต่อยู่ปหนึ่งตั้งแต่อยู่มาแต่เลยค่ะ
จนจนเข้ามาจุฬาคุณแม่ก็ยังไปรับไปส่งกันปันอยู่
แล้วก็คือคุณแม่เนี่ยให้กำลังใจในทุกอย่างจริงๆก็
ก็เลยต้องขอบคุณคุณแม่ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ค่ะ หนูอินเสิร์ตนิดนึงนะลูก เดี๋ยวอันนี้เราก็เปิด เปิดได้ใช่ไหม เปิดเปิดเปิดหลายรอบแล้ว จอดรถไม่ได้เลย จอดรถไม่ได้หรอ ขอเดียว อยู่ตรงกลาง เปิดหลายรอบ ถ่ายก่อน ดู